ที่แรกผมนึกว่าเอา กินไก่ในวีโอ
ภาพนิ่งให้ ข้างหลังไม่ได้
ปลูกชีวิต
เฮ้ยไม่เช้า นี่ครับวิธีการจับ สูงกว่าถ้านั่ง
แล้วก็หัวไหล่พอดี จะจับขาป่ะเอาความสูงไว้ความสูงไว้ บีบไว้บีบไว้ความสูงไว้ โอ้
ปลาจริง ดุมากครับ โอ้ย
ลายยืดเลย
วันที่สุดท้ายมันกลายเป็นเวลาที่สุดท้าย

เจอน้ำไปก่อน ไม่ได้เตรียมมาด้วย ยกยกหาง
ขึ้นพื้นนี่กลับหาผมทันที หาง
อยู่กับพื้นนี่ปั๊บก็จะ ช่วงปิดแรงไปไปไปตัวเอาไปนู่นไปนู่นเออ ปิดตัวแล้ว
โอ้ยโอ้พี่น้องมึงทำให้กูเหนื่อยโอ้ยสุดยอด ติ๊กติ๊กเลยว่ะ ยังจะเก่งก็